ดูนะฮะเขาถอยมาทำไม เขาถอยมาเพื่อ แล้วสิ่งที่เขาโพสต์ด่า มันไม่ควรนะครับแบบนี้
เขาถอยมาทำไม เขาถอยมา

ดูนะฮะเขาถอยมาทำไม เขาถอยมาเพื่อ
แล้วสิ่งที่เขาโพสต์ด่า มันไม่ควรนะครับแบบเนี้ย

โปรดติดตามตอนต่อไป